สวัสดีครับมาเกาะติดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ทำไมช่วงนี้ฝนตกเยอะเหลือเกินนะครับ
ซึ่งช่วงนี้อย่างที่ได้เกริ่นมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนแล้ว
เป็นช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน
ดังนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูแบบนี้ความแปรปวนสภาพอากาศก็จะเกิดทีขึ้นบ่อยขึ้น
แล้วก็มีความรุนแรงด้วยนะครับปัจจัยหลักหลัก
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นผลพวงของอากาศร้อนชื้น
จากบริเวณทะเลอ่าวไทยมีการพัดเข้าไปในบริเวณใจกลางเมืองไทยของเรา
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางร้อนและอุเป็นพิเศษนะครับ
ชื้นเหล่านี้นั้นเมื่อมาใจกลางประเทศแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะมีลักษณะลอยตัวขึ้นนะครับไปบนท้องฟ้า
เกิดกลายเป็นลักษณะของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น
พอลอยขึ้นไปข้างบนไปเจอความเย็นหน่อย
กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็มีการตกลงมา
ในหลายจุดหลายพื้นที่ในช่วงบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
หลังจากนี้กลุ่มฝนก็ค่อยมีการเคลื่อนต่อไป
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้จะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามานะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเช่นเดียวกัน
ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นนะครับ

ก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝน

เข้ามาในครั้งนี้ก็จะมาไล่อากาศร้อน

ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

ลักษณะของฝนก็จะเป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองนะครับ
มีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่ามีทั้งลมกระโชกแรง
ดังนั้นเกษตรกรชาวบ้าน
ใครที่ทำการกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย

สามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้

นี่เป็นการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ
สีเขียวคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ในวันนี้
มีการกระจายตัวอยู่บริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทย

ไล่มาจากบริเวณประเทศจีนตอนล่าง

กลุ่มฝนจะค่อยมีการเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
แล้วก็จะค่อยมีทิศทาง
เคลื่อนที่ลงมาบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
ตามการเคลื่อนตัวของสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็น

ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากฝนกลุ่มนี้หมดไป
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลจนถึงวันศุกร์นี้
อากาศก็จะเย็นลงนะครับประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
นี่เป็นลักษณะที่เราอาจจะได้เจอกัน

เมืองไทยของเราอาจจะไม่ได้เจอกับความร้อนและอุ
ที่เราเจอกันมาก่อนหน้านี้ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
แต่ลักษณะหน้าร้อนในปีนี้เนี่ยนะครับ
อาจจะมีทั้งเรื่องของฝนเข้ามาตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมอะไรต่าง
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป